ส่วนเรื่องนี้อันนี้เป็นความน่ากลัวในโลกโซเชียลจริง
เราจะเห็นโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้คือจะมีคนขอรับบริจาค
สมมุติว่ามีลูกที่อาจจะป่วย
คนรู้จักหรือใครที่เป็นแบบป่วยหรือเป็นคนพิการหรืออะไรก็ตาม
แต่ทีนี้ถ้ามิจฉาชีพเอารูปเราไปใช้
แล้วเพื่อไปขอรับบริจาคเงินเหมือนกับคุณแม่รายนี้ค่ะ
หนักเลยนะคะคุณแม่บอกว่ามีลูกน้อยวัยห้าขวบพิการทางสมอง
แต่ปรากฏว่าเธอถูกมิจฉาชีพเอาภาพลูกสาว
แอบอ้างขอรับบริจาคเงินจากผู้ใจบุญ
แล้วก็มีคนหลงเชื่อโอนเงินให้หลายรายด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเร่งหาหลักฐานเพิ่มจะได้ออกหมายเรียก

ทางผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวสิริยุอดทนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นชาวบ้านที่พื้นที่ตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เธอนำเอกสารหลักฐานมาแสดงค่ะ
มีรูปภาพของน้องปุ๋มลูกสาวของเธอวัยห้าขวบที่พิการทางสมอง
แต่ถูกเอารูปไปแอบอ้างแล้วก็มีใบแจ้งความที่จะดำเนินคดี
มิจฉาชีพรายนี้คือเธอรวบรวมหลักฐานเอาไว้นะคะ
โดยมิจฉาชีพรายนี้คือนายอนุวัฒน์ค่ะอายุยี่สิบสี่ปีชาวอำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายอนุวัฒน์นำเอาภาพลูกสาวไปแอบอ้างว่าเป็นลูกสาวของเขาเอง
อ่า จากนั้นขอรับเงินบริจาคและสิ่งของจากผู้ใจบุญแล้วมีคนหลงเชื่อด้วย
นางสาวสิริยุบอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองเคยโพสต์ภาพของน้องปุ๋ม
ซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองนะคะแขนขาอ่อนแรงลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะไว้ขอความช่วยเหลือคือเธอ

แล้วปรากฏว่าก็มีผู้ใจบุญเอาภาพไปแชร์ต่อไงค่ะ

จะได้ความช่วยเหลือหลั่งไหลมา
แต่กลายเป็นว่ามิจฉาชีพไปเซฟรูปเอาไปใช้เองอะค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเลขบัญชีธนาคาร

ซึ่งจริงตอนแรกเป็นเบอร์ของคุณแม่
แต่เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ของตัวเอง
ทั้งที่นายอนุวัฒน์ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเธอเลยนะคะฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ
ได้นำเอาภาพของน้องปุ๋ม ซึ่ง แม่เอาไปลงไว้ที่หน้าเฟซของแม่ปักหมุดไว้เขาคัดลอกเอาข้อความ
ไปทั้งหมดเลยเพียงแต่บัญชีไม่ใช่ของแม่
เป็นชื่ออนุวัฒน์ ธนาคารกสิกรไทย
ทีนี้สมาชิกและเพื่อนเขาก็เลยทักมาถามว่า

แม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่รู้จักเขาเลย
ผู้ชายคนนี้เป็นใครก็ไม่เคยรู้จักเลย

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพรายนี้นะคะ
แล้วก็อยากเตือนไปถึงผู้ใจบุญระมัดระวังอย่าหลงเชื่อ
ถ้าจะโอนเงินตรวจสอบบัญชีก่อนว่าจริงหรือไม่

ส่วนมิจฉาชีพเธอขอเตือนไปด้วยนะคะ
บอกว่าหยุดเถอะพฤติกรรมแบบนี้
ส่วนตัวของคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาก็ทุกข์ใจมากพออยู่แล้ว
อย่าหากินบนความทุกข์ของคนอื่นเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าจะได้รวบรวมหลักฐานต่าง

เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนี้จริงหรือไม่
ถ้าไม่ใช่สมมุติว่าถูกไปเอาสมุดบัญชีเอาเลขที่บัญชีมาใช้เนี่ย
ก็ต้องสืบสวนขยายผลตามจับกลุ่มตัวมิจฉาชีพ